ทุกวันที่ ยี่สิบ มีนาคมนะครับ สหประชาชาติก็ได้กำหนดให้เป็นวันแห่งความสุขสากลครับ
ซึ่งเมื่อวานนี้สหประชาชาติก็ได้เผยแพร่รายงานความสุขโลกในปี สองพันห้าร้อย
ที่สำรวจวัดความเป็นอยู่ที่ดีของประชาชนในกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ประเทศนะครับ
ซึ่งประเทศที่มีความสุขที่สุดในโลกปีนี้ สิบ อันดับแรกครับ
ก็มีนอร์เวย์มาเป็นอันดับที่หนึ่งนะครับ แล้วก็ตามมาด้วยเดนมาร์ก ไอซ์แลนด์ สวิตเซอร์แลนด์ ฟินแลนด์ เนเธอร์แลนด์ แคนาดา
จำนวนมากก็คือประเทศที่อยู่ในแถบสแกนดิเนเวียครับ
ขณะที่ในปีนี้ครับสหรัฐอเมริกาไปอยู่อันดับที่
ตกลงมาจากปีที่แล้ว หนึ่ง อันดับ
ซึ่งก็เป็นเรื่องที่น่าตั้งคำถามอยู่พอสมควรนะครับ
จากสภาพเศรษฐกิจของสหรัฐนั้นดีขึ้น
แต่ทำไมความสุขของคนกลับลดลง
ซึ่งในรายงานความสุขโลกปีนี้ชี้ว่า
วิกฤตของสหรัฐไม่ใช่วิกฤตเศรษฐกิจ
แต่เป็นวิกฤตทางสังคม
การแบ่งแยกไม่ไว้วางใจกัน
นี่เป็นสิ่งที่ควรที่จะได้รับการแก้ไขนะครับ
ส่วนประเทศไทยของเรานั้นอยู่ในอันดับที่ สามสิบ
ขณะที่ประเทศที่อยู่ท้ายตารางสิบอันดับสุดท้ายนะครับ
ก็ได้แก่เยเมน ซูดานใต้ ไลบีเรีย กินี โตโก รวันดา ซีเรียนะครับ
แทนซาเนียบุรุนดีแล้วก็สาธารณรัฐแอฟริกากลาง

ที่ต้องเผชิญกับปัญหาหลากหลาย
ไม่ว่าจะเป็นสงครามกลางเมืองความขัดแย้งแล้วก็ความอดหยากครับ
หลายคนอาจจะสงสัยนะครับว่าในการวัดว่าประเทศไหน
มีความสุขที่สุดในโลกนั้นพิจารณาจากอะไร
ซึ่งวิธีการสำรวจในรายงานความสุขโลกที่เผยแพร่นี้นะครับ
ทำโดยสอบถามความคิดเห็นจากกลุ่มตัวอย่างกว่า หนึ่งพัน คนในกว่า ร้อยห้าสิบ ประเทศ
ซึ่งก็ทำมาทุกปีตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เป็นต้นมานะครับ
ปัจจัยชี้วัดว่าประชาชนในประเทศไหนมีความสุขมากที่สุด

นอกจากเรื่องเงินเงินทองนะครับ
ปัจจัยอื่นนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเสรีภาพในการใช้ชีวิต

ความเอื้อเฟื้อพึ่งพากันในสังคม
อายุเฉลี่ยของการที่มีสุขภาพที่ดีนะครับ
ไปจนถึงระดับการบริหารจัดการบ้านเมืองที่ดี
ก็เป็นปัจจัยในการชี้วัดความสุขของคนประเทศต่างๆด้วยเช่นกันนะครับ